บอกเลยว่าสังคมสมัยนี้อยู่ยากจริงมีผู้ใหญ่สามมีผู้ใหญ่ตบเด็กนักเรียนหญิงอยู่หน้าโรงเรียนที่ราชบุรีต่อหน้าตำรวจด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเดี๋ยวดูคลิปภาพกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังค่ะ
นี่ ริมถนนเลยใช่ไหม ใช่ค่ะหน้าโรงเรียนเลยค่ะในบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ

ตำรวจอยู่ตำรวจบอกว่าก็ต้องถ่ายคลิปภาพไว้

แล้วก็วิ่งไปหาไอออนแทนหนึ่งสองสามสี่

คือเหตุการณ์นี้จากการตรวจสอบที่มาที่ไป
ที่ถูกทำร้ายเนี่ยค่ะอยู่มห้านะคะที่โรงเรียนในบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนี่แหละ

แล้วน้องนักเรียนหญิงเขาเคยไปมีเรื่องตบตีกับเพื่อนนักเรียนหญิงชั้นเดียวกันห้องเดียวกัน
แต่อีกฝั่งนึงแพ้แล้วไปฟ้องแม่
แม่ก็เลยมาทำร้ายแม่เลยมาแก้แค้นเอาคืนให้
แม่มาตบเพื่อนแทนลูกเนี่ยเหรอ เออมีอย่างนี้ด้วยนะ ใช่เนี่ยค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะนักข่าวของเราก็ไปคุยกับตำรวจนะคะ
ร้อยตำรวจโทพรศักดิ์วัชระจินดารองสารวัตรจราจรบ้านโป่ง
ก็คือตำรวจที่อยู่ในภาพนี้ค่ะ
ตำรวจท่านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นก็คือเลิกเรียนนะคะ
ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรอยู่หน้าโรงเรียน
มีนักเรียนหญิงสามคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา

ตำรวจบอกว่าก็ดุเด็กไปแล้วนะว่าทำไมมาจอดรถแบบนี้
เด็กกลุ่มนี้ก็บอกว่ามีคนตามมาจะทำร้ายหนู

แล้วคนตามมาจริงเป็นผู้ปกครองสามคน

ตัวเองก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้

ปรีมากระชากหัวเด็กนักเรียนหญิงคนนึงตามภาพ
จนน้องเขาล้มแล้วดึงตัวขึ้นมาแล้วตบหน้าด้วย
ครับเนี่ยตามภาพนี้ดึงก่อนเขาล้ม

ตำรวจบอกว่ามันชุลมุนวุ่นวายมากค่ะ
คือด้วยความที่ทั้งสองกลุ่มเป็นผู้หญิง

ตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมคนสงสัยว่าทำไมตำรวจไม่ไปห้าม

ไม่กล้าเดี๋ยวเขาจะว่าเอาไปจับตัวเด็กผู้หญิง
หรือว่าผู้หญิงที่เป็นผู้ปกครองอะไรแบบนี้

ถ้าจะห้ามมันก็ต้องเข้าไปกอดไปรัดไปดึงอะไรอย่างนี้

ก็ได้แต่ถ่ายเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน

จะได้เห็นหน้าคนก่อเหตุชัดเนี่ยค่ะ

ผู้ปกครองก็เหมือนกับหยุดนะเหมือนกับเบาลง
เพราะว่าเดี๋ยวมันมีคลิปภาพเป็นหลักฐาน
หลังจากนี้ก็มีการติดต่อทางผู้ปกครองเด็ก

แล้วก็ให้ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.บ้านโป่งค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เด็กกำลังเลิกเด็กเล็กๆกำลังเลิกจังหวะ ปีดรถหยุดแล้วเด็กกำลังข้ามพอดีไอ้ฝ่ายน้องที่โดนทำร้ายร่างกายมาถึงพุ่งมาถึงตรงนั้นพอดีซึ่งเป็นเหตุชุลมุนผมเนี่ยโดยเฉพาะเป็นตำรวจจราจรก็เน้นเรื่องเด็กข้ามถนนอยู่แล้วยัง
คนนั้นเลยว่าเฮ้ยหนูทำไมจอดรถอย่างนี้ น้องก็เลยบอกว่าหนูโดนโดนตามมาทำร้ายอยู่พอแค่นั้นเองอีกฝ่ายหนึ่งมาถึง พอมาถึงก็เลยถึงเป็นที่มาว่าต้องต้องหยิบ
ขึ้นมาถ่ายรูปเพื่อขู่ให้ให้เลิกลาเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้วครับถึงว่าว่าเรา เห็นว่าผมไม่ได้ไปช่วยเด็กผู้หญิงแต่จริงๆ ทีนี้ก็ต้องมีการสอบปากคำแล้วค่ะ ทั้งน้องๆที่ถูกทำร้าย ครับ
รวมถึงผู้ปกครองที่ไปทำร้ายน้องด้วยนะคะ

น้องผู้หญิงทั้งสามคนอยู่มห้าโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาดักรอหน้าโรงเรียนเลยค่ะ
แล้วดูจากการมาแล้วเนี่ยคือเตรียมพร้อมมาเลย
คือแต่งกายมิดชิดใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า

แต่บอกได้เลยว่าคุณคิดผิดแล้วที่คุณเลือกวิธีการช่วยเหลือลูกคุณแบบนี้

นะคะต้องรักลูกให้ถูกทาง
ก็เลยรีบขี่รถหนีมาจอดหน้าโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งให้ตำรวจช่วย ครับ
คือไม่ได้เรียนโรงเรียนนี้หนีจากอีกโรงเรียนนึงมาตรงนี้นะคะ
แล้วก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตามที่เห็นในภาพ
ตอนนี้ก็มีการให้ปากคำกันเอาไว้เดี๋ยววันอังคาร
จะมีการพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจกัน
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาผู้ปกครองเอาไว้
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
คือเหตุการณ์ระหว่างเด็กสองคนในห้องเรียนมันจะเป็นยังไงไม่รู้ล่ะ